แต่คำว่ากากะกากะ

แต่ก็เป็นทุกขลาบเหมือนกัน
ดังขึ้นมาแต่ก็โดนคนด่าแบบ

ถึงแม้เกิดมาที่อยู่เตี้ย

ก็จะสามารถมีทั้งสิ้นตามปรารถนา
หากได้มีวิริยะและฉันทา
จะสมใจสมปรารถนาทุกประการ
เยอะมาก

ยื่นบอกเอาไหมเอาไหมไม่มีใครซื้ออะ

ก็ก่อให้เกิดของเสียเป็นของดี

ขายได้ทันทีเพราะเป็นตัวเงินตัวทอง